เมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะตำรวจดศหรือว่าชื่อเต็มก็คือ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะเนี่ยค่ะ
หรือเรียกกันว่าตลาดพระนะคะอยู่ใกล้กับสามแยกมารยาทดีแขวงวัดกัลยาที่ธนบุรีกรุงเทพ
ไปเนี่ยก็จับนักพนันนะคะทั้งชายทั้งหญิงได้สี่สิบห้าคนค่ะ
เป็นผู้ชาย สามสิบห้า คน เป็นผู้หญิง สิบ คน
ของกลางอุปกรณ์การเล่นและเงินที่ใช้เล่นพนันอีก สองหมื่น บาท
ก็พาตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสนบุภาราม
ดำเนินคดีข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็คุมตัวทั้งหมดไปฝากขังศาลค่ะ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็มีการเซ็นคำสั่งนะคะ
เด้งห้าเสือบุภารามค่ะห้านายด้วยกันนะคะ
มีระดับรองภูมิกับสอบสวนด้วยนะคะ
ซึ่งรักษาราชการแทนภูมิกับสนบุภารามนะคะ
ทั้งหมดห้านายด้วยกันตามรายชื่อด้านบนนี้นะคะ
ไปปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบานแปด
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
ทางด้านภูมิกับสนบุภารามเนี่ยอยู่ระหว่าง
รมความรู้ด้านงานสอบสวนที่สถาบันส่งเสริมงานสอบสวน

ก็เลยไม่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรานัดกันเล่นเอง